ตอนนี้คุณผู้ชมหลายคนที่จะซื้อบ้านซื้ออสังหาริมทรัพย
คงตัดสินใจค่อนข้างจะลำบากว่าเราจะเลือกซื้ออย่างไร
เราจะเปรียบเทียบราคากับรายอื่นอย่างไร
ทำให้คุณผู้ชมนั้นตัดสินใจได้ง่ายมากขึ้น
ติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณกนกรัฐโกวิชัยครับ
เขามีข้อมูล Database ที่ค่อนข้างจะใหญ่
ฉะนั้นเราจะรู้ว่าใน area ของเราเนี่ยมี supply ของห้องมากหรือน้อยขนาดไหน
ใช่ไหมครับ เราจะได้รู้ว่าถ้า supply เรา supply มันเยอะ

ว่าพี่เป็นเจ้าของใช่ไหมคะ location นี้ไหม

คือมันมีการ verify ทุกครั้งก่อนที่จะเขาจะลงประกาศให้เรา
ซึ่งแบบอันนี้คิดว่าคือแบบเป็นเว็บที่มีความรับผิดชอบต่อผู้บริโภค
สามารถลงโดยที่เราไม่ต้องเสียค่าค่าโฆษณา

พอลงไปเสร็จแล้วอะเขาก็จะให้
เหมือนแบบลงไปฟรีช่วงแรกค่ะ

ซึ่งเป็นการเสียค่าเหมือนเสียจ่ายค่าโฆษณาให้เขาอะค่ะ
มันก็เลยเป็นผลประโยชน์ซึ่งดีกับเรากับลูกค้า
การซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ บ้านหรือคอนโดมิเนียม
กลายเป็นเรื่องไม่ยาก เมื่อพึ่งพาเว็บไซต์
ตอบโจทย์ทั้งผู้ซื้อและผู้ขายได้อย่างตรงจุดค่ะ

อัปเดตข้อมูลทุกหนึ่งเดือนเพื่อให้เป็นปัจจุบันมากที่สุด
ส่วนประกาศไหนที่ขายไปแล้วก็จะแยกไปอยู่อีกส่วน

ที่อยู่อาศัยในประเทศไทยได้ประโยชน์ทั้งคนซื้อและคนขายค่ะ
ในอเมริกานะครับ ยอดการซื้อขายที่อยู่อาศัยเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ผ่านระบบนี้ทั้งหมด
นั่นแปลว่าอะไร นั่นแปลว่าถ้าถ้าระบบตัวนี้มันสร้างสำเร็จ
แล้วก็คนนิยมเข้ามาใช้มากขึ้นนะครับ
เท่ากับว่าผมแทบจะได้คนที่จะตัดสินใจซื้อบ้านเนี่ย
เข้ามาใช้ระบบนี้ทุกคนเลย
จากจุดเริ่มต้น หนึ่ง ปี สาม เดือนที่หวังแก้ปัญหาให้คนไทย
ใช้เวลาขายบ้านนานเฉลี่ยเกือบหนึ่งปี
และมีอีกร้อยละยี่สิบใช้เวลามากกว่า สอง ปี
ขณะที่ต่างประเทศใช้เวลาเพียง หนึ่งถึงสอง เดือน
จากยอดผู้ใช้ ห้าแสน คน
และเริ่มเปิดขายโฆษณาได้เมื่อ สาม เดือนที่ผ่านมา
มีรายได้อยู่ที่หลักแสนบาทต่อเดือน กนกรัฐโกวิชัย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน